คุณผู้ชมนอกจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยเราก็ต้องล็อกบ้านให้มั่นคงแน่นหนาด้วย
โดยเฉพาะเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเพราะถ้าเราไม่อยู่บ้านแล้วเนี่ยโอกาสที่โจรจะมาขโมยของก็มีเยอะ
อย่างบ้านหลังนี้นะคะถูกโจรย่องเบาเข้าบ้านขโมยเงินขโมยทรัพย์สินไปกว่าแสนบาทเลยค่ะ
เยอะมากเลยคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ เกิดเหตุที่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่สี่ บ้านหนองบง ตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดของบ้านเนี่ยจับภาพเหตุการณ์ได้ขณะที่ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบปีเดินเข้ามาทางหลังบ้าน
แล้วคุณผู้ชมสังเกตที่มือของเขานะคือตอนเดินมาก็ไม่ได้ถืออะไรติดไม้ติดมือมามาแค่ตัวกับย่ามสีฟ้านะคะ
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ชายคนนี้เดินหายจากกล้องไปสักพักหนึ่งขากลับมาคือมุมกล้องเดิมนี่แหละผู้ชายคนนี้นะคะเขามีของติดมือออกมาด้วย
นี่ชัดชัดเลยนะเป็นกล่องอะไรแดงแดงสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะทีนี้ภาพนี้แหละเป็นหลักฐานสำคัญที่คุณจำเนียนเจ้าของบ้านนะคะ
กวาดทรัพย์สินเงินทองไปมากมายทีเดียว
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือช่วงวันที่สองเมษายนเวลาสิบโมงเช้า
ตอนนั้นเนี่ยพี่จำเนียนเจ้าของบ้านนะได้ออกจากบ้านไปที่สวนดอกไม้
พอกลับบ้านมาปุ๊บสังเกตเห็นว่าประตูหลังบ้านเนี่ยมีรอยงัดแงะแล้วก็เปิดอยู่
เอาแล้วผิดปกติแล้วเพราะตอนออกไปก็ล็อกอยู่นะ
ก็เลยรีบเข้าไปภายในบ้านเพื่อตรวจสอบดูทรัพย์สิน
ปรากฏว่าพอเปิดดูแล้วเนี่ยนะคะ แทบช็อกเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าคนร้ายงัดประตูทั้งสี่บานงัดเข้าไปเรื่อยจนถึงห้องนอนนะคะ
แล้วก็ไปงัดตู้เก็บสมบัติที่เป็นรังไม้เนี่ยเนี่ย เอาเงินสดไปหนึ่งแสนบาท โอ้นี่ไง
เป็นแสนเลยนะ ใช่คุณชนะแล้วมันเป็นธนบัตรเก่าด้วยอะค่ะ
ครับเขาคงสะสมไว้แหละแล้วนอกจากนี้ยังมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเก่า
เหรียญเก่าที่สะสมมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อด้วย
คือรวมมูลค่าเนี่ยเป็นแสนแสนอะจริงอะ โอ้มัน โอ้โห
มันน่าเสียดายจริงนะมันน่าเสียใจด้วยค่ะครับ
ทีนี้นะคะ พอเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วเนี่ย
ทางคุณจำเนียนเจ้าของบ้านก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านเหมือนกันว่า
เพื่อนบ้านสังเกตเห็นอะไรผิดปกติไหม
เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้แหละ
มาอยู่เหมือนกันแล้วก็หลบหนีไป
แล้วต้องบอกด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าครั้งนี้เนี่ย
เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่เขาโดนขโมยเข้าบ้านนะคะ
เพราะครั้งแรกโดนไปเมื่อเดือนตุลาคมปีหกสามที่ผ่านมาอืม
ครั้งนั้นได้เงินสดไปประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
มันก็เงินอาจจะกี่พันกี่ร้อยกี่แสนหรือกี่สิบ
มันก็เงินอะแล้วมันก็เป็นทรัพย์สินของเราคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะก็คาดว่าตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย
ชัดเจนเลยนะ ว่าใครเป็นผู้เกาะเหตุ
คิดว่าคงจะนำตัวมาดำเนินคดีได้เร็วๆนี้ค่ะ ครับ